คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันบ้างดีกว่านะคะที่สาวสวยอีกคนนึง
ฝนสนันทชัดค่ะคนนี้บอกเลยมีผลงานในวงการเยอะมากมายจริงนะคะ
แล้วก็เป็นคนที่ไปสุดทุกกิจกรรมโดยเฉพาะเรื่องเรียน
เรื่องนี้เธอก็แหมนัมเบอร์วันเหมือนกันเป็นคนเรียนเก่งคนหนึ่งทีเดียวนะ
เขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูจริงคุณผู้ชมนอกจากนี้ค่ะ
ยังมีตำแหน่งนักกีฬาด้วยโอ้โหเธอนี่ความสามารถหลากหลายนะ
ทั้งเรื่องแข่งรถเธอก็จริงจังถึงขั้นลงแข่ง
หรือจะเป็นการเล่นกอล์ฟค่ะมุ่งมั่นจนมีสปอนเซอร์สนับสนุนตัวส่วนตัวด้วย
บทบาทล่าสุดค่ะคุณฝนเนี่ยอัปเดตกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ได้ไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของพ่อขุนราม
เรียนกฎหมายกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วย
ไปเรียนเองเลยแบบนี้ สุดยอดเลยค่ะ
ไปเรียนเพราะว่ามีความสนใจเรื่องกฎหมายค่ะ
ตั้งใจจะคว้าปริญญาอีกใบหนึ่งให้ทำสำเร็จนะ
ก่อนหน้านี้ค่ะเธอจบจากคณะศิลปศาสตร์
จากมหาวิทยาลัยมหิดลเกียรตินิยมอันดับสองนะ โอ้โหไม่ธรรมดา
อันนี้คนเขาเรียนแบบมีเป้าหมายนะ
อย่างที่เราทราบกันดีค่ะการเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ย
มันแข่งกับตัวเองคุณผู้ชมไม่มีใครบังคับเลย
ต้องตั้งใจเรียนด้วยตัวเองค่ะคุณผู้ชม
ฝนเนี่ยบอกว่าช่วงนี้นอนน้อยแต่ก็นอนนะพี่
คอนซิลเลอร์สามารถเข้าได้เลยค่ะใครสนับสนุน
เพราะว่าตอนนี้ท่องประมวลกฎหมายแบบอดหลับอดนอน
มันยาวอะคุณและที่สำคัญแต่ละข้อมันต้องแม่นไงเออว่าแต่ที่พึ่ง
ใจของเธอคืออะไรนะคะ ขอเคล็ดลับหน่อยจ้าคนสวย ไปเจออาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าแบบโอเคแบบให้ทำความเคารพนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สักการะท่านไปหนึ่งทีค่ะ
เป็นที่พึ่งทางใจค่ะค่ะ
ทำไมถึงเรียกเป็นที่รามคำแหง
ค่ะด้วยอาชีพที่เราทำอยู่เนอะเวลามันไม่สามารถจัดการได้

จันทร์ถึงศุกร์ฝนต้องไปเรียนเต็มอัตรา
แต่ว่าอย่างที่รามก็คือเรียนออนไลน์ย้อนหลังค่ะ
เช่นสมมุติวันนี้ฝนเสร็จงานดึกสี่ห้าทุ่ม
ฝนก็สามารถกลับบ้านไปเปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของฝน

ชอบมากเลยเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจผู้หญิงเก่งเลยนะ

และที่สำคัญทำกิจกรรมแบบเพื่อแบบส่งเสริมความสามารถตัวเองด้วย
ใช่ค่ะแล้วกิจกรรมเขาแบบซิ่งแซ่บทั้งนั้นเลยนะ